ที่ชี้ชะตาว่าเราจะเข้ารอบหรือไม่แล้วมันมีโจทย์ที่ยากรออยู่ ครับก็เดี๋ยว
นิชโนเองเนี่ยก็มีการตอบคำถามสื่อเวียดนามด้วยนะครับ
ถึงหลายประเด็นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ

เมนต์นี้เพราะว่าใช้ผู้เล่นจัดตัวไม่ซ้ำกันเลยนะครับแล้วก็แต่ละนัดเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าผู้เล่นแต่ละคนนั้นก็
คือไม่ได้ใช้ใช้ตัวเคลื่อนบอลเป็นหลักนะครับเปลี่ยนเปลี่ยนเกมทีนึงก็เปลี่ยนผู้เล่นทีนึงรูปแบบเกมก็แตกต่างกันไป
แต่นิชิโนเองก็ตอบอย่างชาญฉลาดนะครับหลังจากที่สื่อเวียดนามเขาถามมาแบบนี้
แต่สิ่งที่เขาทำอยู่ก็คือการจัดทัพให้เหมาะกับสถานการณ์ในแต่ละนัดและพยายามหมุนเวียนนักเตะให้ได้มีความพร้อมมากที่สุดนั่นเองนะครับ
แน่นอนสถานการณ์ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นนะครับนอกจากการยิงประตูให้เร็วที่สุดและจะยิงถึงสองประตูหรือไม่อันนี้คงต้องไปว่ากันในเกมนะ
ก็ควรจะบุกทันทีนะครับไม่ควรจะประวิงเวลานะครับไม่ต้องเซตเกมไม่ต้องรักษาเชฟแล้วครับลุยขึ้นไปอย่างเดียวเลยครับ
เขาบอกว่าจะส่งนักเตะที่พร้อมที่สุดลงสนามแน่นอนครับแล้วก็ตอนนี้รู้จุดเด่นแล้วก็จุดด้อยของทีมพร้อมที่จะปรับแล้วนะครับในเกมหน้า
ความเคลื่อนไหวของทีมคู่แข่งของไทยนะครับเวียดนามครับเมื่อวานนี้นะครับเหงียนกวางไห่ครับกองหน้าคนสำคัญโดนเสียบสกัดจนถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรกนะครับ
ในเกมที่พวกเขาเฉือนชนะสิงคโปร์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ ซึ่งมันมีภาพที่ออกมาว่าแหมต้องดูต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์ประจำทีม
แล้วก็ดูเนี่ยมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสติงนะคุณวรปัตรฮะ
โอ้โหกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อด้านหลังต้นขานะครับ
จุดนี้น่าจะยากหน่อยเพราะว่ามันเป็นจุดหนึ่งที่ใช้ในการออกตัว
ในการสปรินต์นะครับในจังหวะวิ่ง
ก็เขาบอกว่าพักหกสัปดาห์
แต่ตรงนี้เนี่ยคุณวิรวิทย์ผู้สื่อข่าวเราบอกว่ายังไม่กล้ายืนยันว่าจะไม่ได้ลงไหม
แต่ตามข่าวสื่ออื่นบอกแล้วว่าพลาดในการเจอกับไทยแน่ครับ
คือเวียดนามเขาจะมีพูดตรงมันมีข่าวออกมาลวงตลอด
ครับก็ต้องดูว่านะสุดท้ายเขาจะหลอกเราหรือเปล่านะครับ

พรุ่งนี้ไทยต้องชนะเวียดนามด้วยผลต่างสองลูกขึ้นไปนะครับ
สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สาม เนี่ยอย่างเงี้ยได้หมดนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ชนะถึงสองลูกเนี่ยต้องไปลุ้นอีกคู่หนึ่งครับ
ให้อินโดไม่ชนะลาว เราถึงจะเข้ารอบ ซึ่ง

ก็ยากคือถ้าเกิดฝนตกเหมือนเกมที่ไทยเนี่ย เจอกับทางลาวเนี่ยเออมีโอกาสแบบเนี้ย

และอีกเงื่อนไขหนึ่งถ้าเกิดว่าเราเสมอต้องไปลุ้นให้อินโดเนี่ยแพ้ลาว
ซึ่งสองเงื่อนไขทั้งลุ้นให้อินโดไม่ชนะลาวให้อินโดแพ้ลาวเนี่ยยากจริง

ใช่ครับเราชนะไว้ก่อนสองลูกขึ้นไปนะลุ้นเชียร์พรุ่งนี้กันครับ ครับ